เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
นายสุรชัยสุจริตมั่นหรือชัยอายุสี่สิบปี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
เสียชีวิตด้วยภาวะเส้นเลือดในสมองแตก
ครอบครัวได้จัดพิธีศพที่วัดบ้านอ่างอำเภอมะขาม
ซึ่งครอบครัวยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ

นายชัยมีความตั้งใจในการทำงานเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
เข้าอบรมทักษะการกู้ชีพมาทุกประเภท
ทั้งทางน้ำอุบัติเหตุทางถนนการปฐมพยาบาล
มีความรักในอาชีพและเป็นกู้ภัยมาทั้งชีวิต
แม้ว่าจะเสียชีวิตแล้วก็ยังบริจาคอวัยวะเพื่อต่อชีวิตให้กับผู้อื่น
มีพ่อยินดีที่จะบริจาคอวัยวะของลูกชายเพื่อเป็นการช่วยผู้ป่วยที่รอรับการรักษาหรือการปลูกถ่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งตาไตลิ้นและหัวใจ
ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ในวาระสุดท้ายของชีวิตอาสาสมัคร